อย่างล่าสุดนี้นะคะคุณแม่ชมพู่ของเราค่ะ
ใช้ยางรัดผมนะคะมัดเป็นทรงกลม
คล้ายโดนัทใหญ่เนี่ยมีความฟุ้งฟริ้งมากน่ารักสดใสฮิตจนขายดี
ทั่วบ้านทั่วเมืองไปตามท้องตลาดสร้างมูลค่าสร้างรายได้กันเยอะเลย
แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนที่ตามแฟชั่นอย่างพวกเราด้วยนะคะ
เกิดเป็นอาชีพที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำยางรัดผมโดนัทขายกันเยอะเลย
แล้วรู้หรือเปล่าคะว่าการทำยางรัดผมโดนัทขายเนี่ย
มันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่แถมลงทุนไม่มากด้วย
ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ

รวมทั้งพวกเครื่องเขียนต่างหูนาฬิกา
แล้วก็มียางมัดผมด้วยค่ะ

ต้นทุนต่อเส้นนะคะน้อยมากค่ะ

แต่เราสามารถไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าสินค้า
ได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาสอนขั้นตอนการทำยางมัดผมแบบง่ายๆนะคะ
เริ่มจากขั้นตอนแรกเราก็นำผ้าที่เราเลือกไว้
มาวัดขนาดความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร
ความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
เราก็ใช้ชอล์กขีด mark เอาไว้นะคะ
จากนั้นเราก็ตัดผ้าให้เท่ากันค่ะ
เอาผ้ามาทบกันให้เป็นลักษณะแนวนอนเท่ากันนะคะ
จากนั้นใช้เข็มกลัดกัดไว้นะคะ
เพื่อไม่ให้ผ้าเคลื่อนออกจากกันค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ใช้เข็มกับด้ายนะคะ
เย็บตั้งแต่ต้นนะคะไปถึงปลาย
หรือใครที่มีจักรเย็บผ้าก็สามารถที่จะใช้จักรเย็บได้เลยค่ะ

ใช้ยางยืดขนาด ยี่สิบสาม เซนติเมตรค่ะ
ใช้เข็มกลัดกลัดด้านหนึ่งเนี่ยเรากลัดติดไปกับผ้าเลย
ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็สอดเข้าไปข้างในนะคะ
ให้ทะลุออกปลายอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ
นำปลายยางยืดทั้งสองด้านมัดปมให้แน่นค่ะ
สอยเก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็จะออกมาเป็นยางมัดผมที่สวยงามนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ชอบยางมัดผมหรือของน่ารักน่ารักนะคะ
แม่น่ารักพร้อมจะอินเทรนด์กันหรือยังคะคุณผู้ชมค่ะ
โดนัทรัดผมอันใหญ่ชิ้นใหญ่แบบนี้
จะเสริมสร้างความสวยให้เราได้ยังไง
เชอรี่นะสวยแล้วนะสวยประมาณนี้

นี่นะคะเอาลายแบบว่าสตอเบอรี่เลยนะคะ

จากเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บใช่ไหมคะ
ติดยางโดนัทรัดผมไว้ หวานแบ๊วเลย
คือเขากำลังฮิตอยู่เนาะเป็นแฟชั่นอยู่ตอนนี้
เป็นแฟชั่นตอนนี้คุณผู้ชมใครชื่นชอบนะ
อุดหนุนกันได้รวมไปถึงใครอยากจะลองทำ
สร้างอาชีพดูก็ทำได้เพราะว่าอุปกรณ์ไม่เยอะ

ส่งของสวยงามมาให้เรารวมไปถึงไม่ปกปิด
ลับในวิธีการทำเลยมีแค่ยางยืด
แล้วก็ผ้าลายสวยกันกงกันไกลเข็มได้แค่นั้นเอง

อย่างที่บอกไปว่าลงทุนเนี่ยหลักเริ่มต้นสิบบาทเท่านั้น

ไปขายนะเริ่มต้นราคาประมาณสามสิบ
บาทนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าแบบฝีมือดีหน่อยลายผ้าสวยหน่อย

หลักร้อยก็มีนะคะก็เอาเป็นว่าใครอยากจะเพิ่มเติมความสวย
ด้วยโดนัทรัดผมแบบบิ๊กไซต์แบบนี้
ก็ลองไปหาทำหาซื้อกันได้นะคะ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองแน่นอนนะจ๊ะ
ยุคนี้สมัยนี้บอกเลยว่าสาวทุกคนต้องมีอะ
คนละอันติดไม้ติดมือติดข้อมือ
สวยขึ้นน่ารักฟุ้งฟิ้ง

แล้วพี่แจ๊กกะลีนสู้ได้ไหมอะนี่พยายาม

แบ๊วแบ๊วคุณผู้ชม พยายามอยู่

อยากแบ๊วต้องใส่นะคุณผู้ชมเห็นไหม

มีผ้ามีได้นะคะแล้วก็แบบว่ากรรมวิธีง่ายมากเลยนะคะ

แล้วค่ะอาจจะสร้างรายได้พอได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไรดี